ไม่พูดไม่โอ้อวดไม่อะไรแบบ โอ้ นี่แหละครับสิ่งที่ผมกลัว
ใช่ไหมคะ ใช่คนที่ผมกลัวก็คือ

เนี่ยเอาไฟแดงใช่ไหมเหลืองแดงจอด
เอียด หยุดสนิทนี่ไง แล้วถ้าเงยมองหน้าไอ้มองกระจกมองหลังเนี่ยแล้ว เจอรถมาแบบนี้ทำไงอะ ค่ะ
เจ้าของรถคันสีขาวยังเคราะห์ดีนะครับที่ด้านหน้าไม่มีรถจอดอยู่
ไม่งั้นถูกอัดก๊อปปี้แน่นอนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวแถวแยกโรงพยาบาลกำแพงแสนนะครับ
ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้เขายังมีชีวิตอยู่แล้วก็ได้กลับไปหาครอบครัว
คุณชนลทรัพย์เปิดเผยบอกว่าเรื่องคดีความขณะนี้อยู่ที่ตำรวจแล้วล่ะ
คู่กรณีอ้างว่าที่ไม่ได้แตะเบรกเพราะยังเห็นสัญญาณไฟสีส้ม ไฟเหลืองนั่นแหละ อื้อฮือ ค่ะ
พี่ครับไฟสีเหลืองเนี่ยนะฮะมันแปลว่าให้คุณเตรียมเบรกครับ
ไม่ใช่ได้แปลว่าให้คุณบดขยี้คันเร่งฮะเข้าใจผิดไปเยอะเลยนะครับ
ขอแค่คู่กรณีมาไกล่เกลี่ยเรื่องซ่อมรถนะครับทุกอย่างถือว่าจบเพราะว่ารถพังทำงานไม่ได้ฮะ